คุณผู้ชมต้องดูนะคืนนี้เรื่องขุดทองโกโบริอะ อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าเราทำข่าวนี้มาสิบวันแล้วค่ะ
ครับเป็นละครหนึ่งเรื่องได้เลยอะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เลยอะ
สิบตอนแล้วครับที่บอกว่าต้องฟังคืนนี้เพราะว่านาริสบุญนิ่มนักข่าวของเรา
กลับมากรุงเทพแล้วนะคะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นตอนอวสาน เอาเหรอฮะ เอา
เป็นตอนอวสารขุดทองโกบุริที่กาญจนบุรี ไม่รู้จะมีภาคต่อหรือเปล่า นอกจากจะมีภาคต่อ
ครับ เรื่องนี้นะคะก็คือคุณลุงสามคนเขาก็ขุดหาสมบัติที่กาญจนบุรีแถวแถวริมแม่น้ำแควน้อย
ขุดกันมายี่สิบปี แต่ยังไม่เจอสมบัตินะคะแต่เรื่องเล่าเนี่ยเยอะมากจริงๆ ครับ
เรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์เยอะมากคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ปักหลักอยู่ที่นั่น
สิบวันสิบคืนจนนอนบ้านคุณลุงเชิดพงษ์อะนี่คุณลุงเชิดพงษ์กับคุณลุงบุญส่งนะคะ
นี่เมื่อคืนก็นอนอีกนอนใช่ค่ะแต่ลุงอึ่งนี่ไปไหนแล้วอึ่งยังไม่เจอค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวสามลุงอะเพราะว่าใช้รถแบ็คโฮลไปขุดที่ดินตรงนั้นเพื่อหาสมบัติ
เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวสั่งหยุดก่อนห้ามขุดลุงอึ่งนี่หายไปเลย
เหลือแค่ลุงเชิดพงศ์กับลุงบุญส่งสองคนนะคะทีนี้ค่ะนาริสก็เลยถามคุณลุงว่าคุณลุง
คืนสุดท้ายแล้วผมจะกลับกรุงเทพแล้วคุณลุงอยากจะฝากอะไรเล่าอะไร
เรื่องอาถรรพ์เอาแบบขอแบบสุดเรื่องสุดท้ายทิ้งท้ายเอาไว้ให้หน่อย
สุดสุดเลยนะ สุดสุดเลยค่ะนาริสบอกว่านาริสผูกพันกับลุงมาก
อ่าแล้วนี่อะไร เป็ดย่างเกลือ แวะซื้อของกินไปฝากลุง
ก็อยู่กับไปเจอลุงสัมภาษณ์ลุงมาเป็นสิบวันรู้สึกเหมือนเป็นลุงแท้
รู้สึกละอายใจ กินข้าวบ้านลุงทุกวัน เลยซื้อของกินไปฝากลุงซะหน่อย
คือลุงสองท่านชอบกินเป็ดก็เลยซื้อเป็ดไปฝาก
ดีมากนาริส นี่นะคะไปลามาไหว้
นาริสบอกว่าจะร้องไห้เลยจริงจริงเพราะต้องจากลุงลุงแล้วเนี่ย
จะกลับกรุงเทพแล้ว เลยบอกลุงว่าลุงมีอะไรจะเล่าทิ้งท้ายเอาไว้บ้าง
คุณลุงไม่รอช้าค่ะคุณลุงบุญส่งบอกว่าขอเล่าเรื่องหนึ่ง
โดยเฉพาะเรื่องของกินอะไรทำไมแข็งแรงปึงปัง

ปังกับฟิตปังเนี่ยมันคนละความหมายเลยนะ
จริงป่ะขออภัยไม่รู้จริง
เอาเหรอ เอาแค่ฟิตปังพอ คุณลุงเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าสิ่งที่ทำให้คุณลุงเนี่ยเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะ
จากคนธรรมดากลายเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ
เห็นพูดผีวิญญาณคือหลายปีก่อนคุณลุงกินของสิ่งนี้เข้าไป
กลายเป็นคนแข็งแรงอายุหกสิบกว่ายังขุดสมบัติมาอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
คุณลุงบุญส่งบอกว่ายี่สิบห้าปีก่อนคุณลุงก็ไม่ได้มองเห็นวิญญาณ
ไม่ได้แข็งแรงแบบนี้ สิ่งหนึ่งมันอยู่ในป่าลึกค่ะ ครับ
คือเดินทางเข้าไปในป่าขึ้นภูเขาไป ไปเจอโสมพันปี
สองพันปีเหรอ ใช่ค่ะเคยมีคนบอกว่าถ้าอยากแข็งแรง
ไหนโสมฮะ นี่โสมหรือมันแก้ว อยากฟิตปัง
ก็ทีมข่าวเราเนี่ยนะทำกราฟิกแบบนี้
โอ้โหโสมมันเต้นอย่างนี้ด้วยเหรอ คุณลุงบอกโสมพันปี
นี่ค่ะคือออกตามหาโสมพันปี คุณลุงบอกว่า อยู่ดีดีนะ ครับ
กำลังตามหาสมพันปีอยู่มีหมีควาย
มีควายอีกเหรอ ใช่ทีนี้หมีควาย ตัวใหญ่มากสูงสองเมตร
กระโดดพุ่งมาขวางหน้าลุงแยกเขี้ยวใส่ยืนสองขาขู่ใส่ลุง
แล้วด้านหลังของหมีควายเต็มไปด้วยทุ่งย่าที่มีโสมพันปี
โสมเนี่ยนะหัวเท่ากำปั้นแล้วก็แบบเป็นโสมที่ดูสมบูรณ์มากอะ นี่ไงหมีควาย
แต่คุณลุงเป็นคนเล่าเอง ว่าโสมอะเต้นตามจังหวะเพลง อยู่เต็มทุ่งหญ้า
แต่มีหมีควายเหมือนกับเฝ้าโสมอยู่นึกออกไหมคะทีมข่าวของเราบอกว่า
ที่เราทำเป็นกราฟิกเต้นเต้นอะไม่ได้ทำเองลุงบอกว่าสมเต้นจริงจริง

ใช่ไงใช่ไงลุงเลยบอกลุงก็พยายามตั้งสติ ไม่กลัว จ้องตากับหมีควายเลยนะ ครับ
คือจ้องตากันเลย แล้วก็กระทืบเท้า ลุงบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีพลังอะไรบางอย่าง
ของตัวลุงเนี่ยนะ ส่งไปถึงหมีควาย ลุงบุญส่งบอกจ้องตาไปจ้องตามา
หมีควายเป็นฝ่ายหนีลุงบุญส่ง
แค่จ้องตาเนี่ยเหรอ ถูกหมีควายวิ่งเข้าป่าไปเลย
ลุงก็เลยเด็ดโสมพันปีมาจากดินเก็บมาเก็บขึ้นมาปุ๊บกินเลยค่ะ
พอกินเสร็จปั๊บร้อนไปทั้งตัวเลยเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง
ก็เลยเก็บโสมพันปีมาเยอะมากแล้วเอากลับมาที่บ้านนะคะ
สับเป็นชิ้นเล็กใส่เหล้าดองไว้แล้วกินมาตลอด
เขาไม่ได้ฝากคุณมาไม่ต้องเหรอเสียงดังขนาดนั้น

จริงป่ะ โอ้นฤทธิ์เนี่ย เพราะคุณลุงบอกคุณลุงกินมาตลอดไง
แล้วรู้สึกว่ามีพลังขึ้นมาค่ะกลายเป็นว่าคุณลุงแบบแข็งแรงมากนะ
แล้วสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมก็คือสัมผัสได้ถึงพูดผีวิญญาณค่ะ
ก็เลยนี่แหละเป็นสิ่งที่คุณลุงอยากจะบอกทิ้งท้ายเอาไว้
คือกินแล้วกินแล้วมองเห็นผีด้วยใช่ค่ะสัมผัสได้ถึงผีถึงวิญญาณ
คุณลุงเลยบอกนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะฝากบอกทิ้งท้ายเอาไว้ในซีรีส์เรื่องนี้
เจอหมีหมีควายตัวใหญ่ตัวเป็นพันโล
ครับตัวใหญ่มากเลยมีเขี้ยวมีหูน่ากลัว
ผมก็ไม่กลัวผมก็ไล่เขาอะ
ความที่ผมเป็นเด็กซนไง ดื้ออะไรเงี้ย เออกลัวผมอะดูผมไล่ แบบเนี้ยอ่ามันก็
มองผมอะมึงใครวะมาไล่กูแวะ ผมก็นึกในใจ
ผมไม่ได้มาทำร้ายอะไรเขามาดีครับ
ครับผมแล้วผมก็ขึ้นไปเขาไปแล้วนะ
แต่ไปเขามองแบบไม่พอใจผมอะ
เหมือนแบบไม่รู้มีบารมีโสมช่วยหรือเปล่า
ลุงบุญส่ง เออถ้านาริสกลับมากรุงเทพก็คิดถึงลุงบุญส่งเหมือนกันนะ
เป็นคุณลุงที่เล่าเรื่องได้สนุกมากจริง

ไงนาริสบอกเลยว่าฟังเรื่องนี้จากลุงบุญส่งแล้วอึ้งเลย
อันนี้คือเรื่องที่ลุงบุญส่งฝากทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะ

ก็ต้องถามต่อว่าเออคุณลุงเชิดพงศ์แล้วจะยังไงต่อ
จะขุดต่อไหมเจ้าหน้าที่สั่งให้หยุดนะ
แล้วเรื่องที่ดินตรงนี้คุณลุงจะยังไง
คุณลุงยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า
ที่ดินตรงนี้เป็นของลุงจริง

แล้วลุงก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
เรื่องของการขุดหาสมบัติเจ้าหน้าที่บอกให้หยุด

เรื่องที่มาของความอาถรรพ์ที่เล่าไปทั้งหมด
ปู่โสมที่นับถืออาจจะมาทดสอบความอดทนของลุงก็ได้
ว่าลุงจะทำยังไงเพื่อที่จะรักษาที่ดินตรงนี้เอาไว้
เชิดพงศ์บอกว่ามีความผูกพันกับที่ตรงนี้มาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายปีก่อนทำไมถึงตัดสินใจซื้อ
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองคือโกโบริกลับชาติมาเกิด
เหมือนกับที่หลายหลายคนแซวก็เป็นไปได้

ใช่ว่าเป็นโกโบริกลับชาติมาเกิด
แซวคุณลุงก็เลยแซวจนลุงเชื่อ แซวจนเชื่อ
แล้วนี่นะ ลุงเนี่ย ต้องมาอยู่เป็นโสดเพราะรออังสุมาลิน
อยู่ตรงนี้ก็เลยต้องเป็นโสดแล้วก็ขุดสมบัติไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้บ้าไม่เพี้ยน โอ้ผมเนี่ยสุขุมและความ
จำผมยังมั่นยำมากเลยนะครับขนาด บางคนบอกว่าลุงเชิดเพี้ยนหรือเปล่าเล่าอะไรเพ้อเจ้อหรือเปล่า ผมไม่เคยแล้วถ้าผมไม่ประสบด้วยตัวเอง ไม่มีจริง
ผมจะเป็นคนไม่พูดนะผมไม่ชอบปั้นแต่งเรื่องอะไรหรอก
ความจริงนะตอนผมหนุ่มแบบคุณนฤทธิ์เนี่ย
ผมเนื้อหอมมากนะจะบอกให้

จริงเนื้อหอมมากเลยแต่แล้วผมก็ไม่ได้เป็นนักฉวยโอกาสไง

อยู่ของผมอย่างเงี้ย ครับ ไอ้ที่

ที่มีลูกด้วยกันนี่ก็มันเป็นไฟล์บังคับอะไรอย่างเงี้ย
ลูกชายผมอยู่เยอรมันสองคนนะ อยู่ฮัมบูร์ก

จบเรื่องเล่าของทั้งสองลุง

แต่เรื่องของคุณลุงก็เป็นหลายเรื่องที่โอ้โหเราก็อึ้งนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ไปคุยกับทางตำรวจค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการไปขุดหาสมบัติในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมเกียจฉมฉายผู้กำกับสพไซโยกบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรกับที่ดินตรงนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวทั้งพบทห้าและที่ราชพัสดุค่ะ
ตำรวจบอกว่าเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันนะคะ
ต้องตรวจสอบที่ดินพบทห้าอีกหลายที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำ
อยู่ใกล้กับเส้นทางรถไฟสายมรณะเพราะว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่หลายแห่ง
ไม่ใช่มีคนมาขุดสมบัติแต่เพียงอย่างเดียว
คือต้องตรวจสอบที่ดินหลายแปลงบริเวณนี้ค่ะอ่า
ยุ่งกันหมดเลยทีนี้ เอาแล้วทีนี้ ครับ ใช่ค่ะต้องตรวจสอบค่ะ ลุงอึ่งค่ะ ลุงอึ่งหายไปเลย
ผู้กำกับสพไซโยกบอกว่าจริงตอนไปควบคุมตัวก็มีสามลุง
คุณลุงเฉิดพงศ์คุณลุงบุญส่งและคุณลุงอึ่งคนนี้นะคะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวอยู่นะคะ

ก็เลยฝากเตือนคุณลุงทั้งสามท่านนะคะ
คุณลุงก็อายุเยอะแล้วตำรวจบอกว่าตอนนี้ฝนตกค่ะ

ถ้าคุณลุงยังฝืนขุดต่อดินอาจจะถล่มได้นะคะ

แล้วก็เป็นอันตรายต่อคุณลุงทั้งสามท่านด้วยเบื้องต้นตอนนี้หยุดเอาไว้ก่อนค่ะ

ส่วนกระแสข่าวที่คุณลุงเล่าให้ฟัง
ว่ามีคนเขาเจอกับจราเข้ตัวใหญ่

แล้วแบบโอ้โหขึ้นมาคาบแบบคนที่ไปลบหลู่

อันนี้ลุงบุญส่งเขาเล่าให้นาริสฟัง

ที่ว่ามีเพื่อนอะไรเข้ามาเอ้ยหรือใช่สิใช่ไหม

แล้วก็คือเหมือนกับมีเพื่อนคนนึงไปยิงนกแล้วก็ไปลบหลู่พูดจาไม่ดี

คนอื่นเขาก็เล่นน้ำกันสนุกสนานอยู่ดีคนที่ไปลบหลู่นั่งอยู่บนแพร่
ราเข้ตัวใหญ่มากระโดดมางาบคนนั้นไปคนเดียว

ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงมันต้องเป็นข่าว

มีคนตายไปเจอศพอยู่ในแม่น้ำถูกไหม
ตำรวจบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
คือกลัวว่าพอเรานำเสนอข่าวแบบนี้
คนไม่กล้าไปเที่ยวที่กาญจนบุรีคนจะกลัวจราเข้

ใช่ไงชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
หาปลาอยู่ตรงนั้นมายี่สิบกว่าปี
ไม่มีจราเข้ตัวใหญ่กินคนในแม่น้ำแควร์แน่นอนค่ะ ครับ
เป็นผ่านมาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยมีเรื่องแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าก็น่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น

เขากลัวว่าคนจะไม่กล้าไปร่องแพร่ไปอะไรอย่างนี้ไง

เพื่อนเขามายิงนกแล้วก็เด็ดหางนก มาปักหมวก
โยนนกทิ้งไปพายเรือภายในแพร่แล้วก็ถูกจราเข้ฆ่าไปกินเลย

อันนี้เป็นคำบอกเล่าแบบปากต่อปากนะฮะใช่อื้อหือ
สิบวันสิบตอน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าเดี๋ยวให้คุณนฤทธิ์ไปไปตามต่อนะ
นะคะ เออถ้าลุงเข้ามาขุดกันแถวบ้านไอซ์หีบเหล็ก
ให้ลุงมาช่วยใช่ไหมช่วยตำรวจดำเนินการหาหลักฐานทางคดี
ลุงบุญส่งมาขุดหาอะไรก็แล้วแต่ในบ้านของในไอซ์หีบเหล็ก โหนี่มันก็จะเป็นสองเรื่องที่มา แค่นี้ก็ยุ่งแล้วพอเถอะพอเถอะ